อุบัติเหตุนะฮะที่ปลาจีนบุรีครับรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาเนี่ย
มากันสองคนนะฮะ เป็นผู้หญิงเป็นคนขี่นี่นะครับ ค่ะ
แล้วจู่ก็โดนสายเคเบิ้ลครับเกี่ยวรถจนล้มคว่ำนะฮะ
บาดเจ็บทั้งคู่ครับไปดูนาทีที่เกิดเหตุกันฮะ
คือสายเคเบิ้ลนะครับที่มันเขาเรียกไงมันห้อยลงมานะ
เข้าใจได้เลยว่าไม่เห็นอะ มันตกลงมา
นี่คือความอันตรายเลย อืมนะฮะแล้วมอเตอร์ไซ
เขาขี่มาเนี่ยครับอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธินะครับปลาจีนบุรีครับ
เที่ยงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับเกิดขึ้นวันนี้เลยสดๆร้อน
หลังเกิดเหตุลูกชายของทางคนที่ขี่รถนะฮะลูกชายเนี่ยชื่อคุณวายุนะฮะ
คุณแม่ชื่อว่าคุณจันทร์นะครับ คุณวายุบอกว่าได้แจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุนั้นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับไปที่ทำงานครับ
คนที่ซ้อนก็เป็นเพื่อนชาวกัมพูชานั่งมาด้วยนะครับ
ถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าสายเคเบิลมันตกลงมาฮะ แล้วก็เกี่ยวเข้าที่รถมอเตอร์ไซค์ จนล้มลง
นี่พอเขามาจับถึงได้ถึงได้เห็นนะคะมันไม่เห็นจริงนะคะเนี่ย
ใช่ยิ่งดูในภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพยายามเพ่งอยู่ก็เห็นยากมากนะครับ
แต่ว่านะครับทั้งสองคนที่บาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้โฮค่ะ
ซึ่งทางตำรวจก็เดินทางไปอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
สายมันยังขวางถนนอยู่เลยนะฮะทางเข้าหมู่บ้านครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องช่วยกันเก็บสายเข้าข้างทางแล้วก็แน่นอนฮะ
อันนี้ทำเบื้องต้นก่อนแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ ฮะนะครับ อืม
ในการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขต่อไปนะครับ เอามาให้ดูนะฮะ ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เกิดขึ้นได้ค่ะความไม่เรียบร้อยบนท้องถนนก็นำไปสู่อุบัติเหตุนะคะ